ทั้งฟังจากการรายงานทั้งดูจากไลน์
คุณผู้ชมบอกโอ้หนักสุดในรอบ สิบยี่สิบ ปี

ตั้งแต่ต้นปีก็คือปรากฏการณ์ลานีน่านะครับ

นอกจากจะส่งผลต่อในเมืองไทยของเราแล้วเนี่ยนะครับ
ยังส่งผลต่อหลายจุดทั่วทุกมุมโลกเลย

ก่อนที่เราจะไปเข้าตรวจสอบสภาพอากาศกัน
เดี๋ยวมีภาพจำลองมาให้ชมกันจะได้เห็นภาพชัดเจน

น้ำอุ่นจากฝั่งอเมริกาเขาเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณแถวเอเชียบ้านเรา
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอน้ำอุ่นเหล่านี้ อุณหภูมิสูงก็เลยระเหยขึ้นเยอะ
พอระเหยขึ้นเยอะแบบนี้ถูกต้องก็ทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นนะครับ
จากในไทยของเราเองอินโดนีเซียแถวอินเดียแถวแอฟริกา
ก็จะมีเรื่องของน้ำท่วมเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง
ฝั่งอเมริกาเองก็ต้องเตรียมรับมือพายุที่จะมากขึ้นนะครับ
ในฝั่งเปรูเองอเมริกาฝั่งตะวันตกเองเนี่ยนะครับ
ก็ต้องระวังเรื่องของภัยแรงที่จะตามมาหลังจากนี้
ปรากฏการณ์ที่ส่งผลกระทบทั่วโลก
มันคือสภาพอากาศของโลกที่ภาวะโลกร้อนป่ะคะ?
ถูกต้องนะครับก็เป็นผลพวงที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ

แล้วก็หลังจากนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับ
แน่นอนครับตอนนี้มีหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝน
สถานการณ์น้ำท่วมที่สร้างความเสียหายไปหลายจุดหลายพื้นที่แล้วนะครับ
อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงเช้าในเช้าข่าวเช้าสดใสเนี่ยนะครับ
พบว่าหลังจากนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีแนวโน้มที่จะลดลง
แต่ว่าจุดอื่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่าตอนนี้ทั้งกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆธรรมดาปกคลุมหนาตา
แทบจะมองไม่เห็นพื้นที่ภาคใต้เมืองไทยของเราเลยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมง

พื้นที่ที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
คือจุดนี้ครับเห็นสีส้มสีแดงตรงนี้
คือแถวบริเวณจังหวัดชุมพรประจวบคิริขันครับ
ซึ่งถือว่าจะเป็นจุดที่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
โดยล่าสุดตอนนี้ครับมีการประกาศอบพยพแล้วนะครับ
หลายจุดเลยทีเดียวประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
ตำบลขนอมตำบลควนทองนะครับ
ซึ่งอยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช

ต้องเฝ้าระวังเตรียมอพยพที่ตำบลนาศักดิ
ต่ำตัวการสำคัญที่เห็นเป็นวงกลมวงกลมเนี่ยนะครับจะค่อยๆเคลื่อนมาประชิดแนวชายฝั่ง
บริเวณอันดามันครับก่อนที่ในช่วงวันอาทิตย์จะเบี่ยงออก
แล้วก็ค่อยพัฒนากลายเป็นพายุขึ้นเหนือต่อไปแน่นอนครับ
เคลื่อนที่มาประชิดในวันนี้เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าก็จะทำให้เกิดฝนตกในหลายจุด
มาดูลักษณะการตกของฝนนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตกณขณะนี้นะครับ
วันนี้ทั้งวันครับจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนบนจังหวัดชุมพรจังหวัดประจวบคิริขัน
ส่วนพรุ่งนี้จะมีกลุ่มฝนจากทะเล หมุนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
คาดการณ์ว่าจะปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์
หลังจากวันอาทิตย์เนี่ยนะครับกลุ่มฝนจะค่อยหายไปจากเมืองไทยของเราครับ
และแน่นอนเนื่องจากเรื่องของฝนแล้วคลื่นก็ต้องระวังเช่นเดียวกันครับ
ต้องระวังต่อจากนี้ไปวันถึงสองวันอาจจะสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะค่อยดีขึ้นตามลำดับ
ดังนั้นอดใจรออีก สองสาม วันนี้นะครับ
ใครที่กำลังประสบภัยอยู่นะครับก็พยายามติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
แล้วก็ติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ